เจมส์ค่ะ หลังจากออกสามแซ่บล่าสุดเอาเรื่องนี้เลย
ก็ไม่ได้ถึงกับเปิดเผยความลับอะไรหรอกครับผม

เคยไปกองดวงใจในไฟหนาวด้วย แต่ไม่ได้ลงรูปเขา

แต่กับจีน่าเรารู้จักกันยังไงคะเจมส์
ติดตามผลงานครับไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับ

กำลังนึกอยู่ครับว่าครับ

เล่นกับเจมมา แต่เขาบอกว่า เขาเห็นเราอะไรเงี้ยไปกินข้าวด้วยกัน แต่เขาบอกว่า
ไปสวัสดีปีใหม่พี่คิงครับผม

แล้วกับน้องจีน่าได้ไปไหนมาไหนแบบที่เขาเห็นไหม
ไม่ไม่เลยครับก็คือรู้จักแค่รู้จักแค่ว่าเป็นเล่นละครกับเจมมา
แล้วก็เคยไปกองแล้วก็เห็นที่กอง

คือกับน้องจีน่าไม่มีอะไร ไม่มีไม่มีครับ ก็คือแสดงว่าสาวตัวจริงของเรา

ก็เป็นคนนอกวงการครับก็ยังเป็นคนเดิมที่เคยบอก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

หรือว่าแบบว่าต้องลงรูปอะไรกัน
ครับ ไม่ได้ปิดไม่ได้ใส่หมวกใส่แมสอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ใช่

ใส่เป็นปกติครับ แม่ รู้สึกว่ามีคนตามแอบ รู้สึกว่ามีคนตามแอบถ่าย แต่มี
มีครับมีครับก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดมีภาพออกมาเรา
โอเคครับก็เพราะว่าเราก็ได้บอก

แค่นั้นเอง กดดันไหมครับเพราะว่าแบบพี่ๆในวงการ
ก็แซวเราอะไรออกสื่อกันอย่างนี้

เป็นธรรมดาครับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ
มีขอร้องไหมขอร้องอย่าเลยพี่

เพราะเราก็เล่นเขาไว้เยอะเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เล่นอะไรเลยผมเป็นเด็กน้อยโดนแกล้งอยู่ตลอด

จริงเหรอ

ก็ก็ดีก็ดี แต่เห็นช่วงนี้เจมส์ไปไหนกับแบบครอบครัวบ่อยแสดงว่าอาจจะมีพาเขาไปคุณพ่อคุณแม่บ้างใช่ไหมคะ ก็ล่า
ไปเที่ยวกันพอดีพี่สาวเขาว่าง

ครอบครัวยัง ก็ได้มีโอกาสบ้างครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป